แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ

มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจค่ะส่งบอกเก้าเล่าสิบกันได้นะคะ
ผ่าน ไลน์ Official หน้าจอนะคะเผื่อเสร็จจากรายการปุ๊บดูแล้วปุ๊บปั๊บนะคะ

เอาละค่ะพูดถึงเรื่องทำบุญนะคะก็นี่เลยค่ะ
ดอกย่าในป่าปูนสาวลูกทุ่งเสียงดีคนนี้ค่ะ
ชอบทำบุญมากนะคะเราก็เลยจะพาเข้าวัดนะคะ
ทำบุญกันค่ะสไตล์คุณตายอรไทย
ไปชมสกรูปพิเศษที่พี่แจ๊กกะรีนพาไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องตายนี่เองค่ะตายอรไทยนะคะ สาวดอกยาในป่าปูนเวาถูกบอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิมาเฮ็ดอิหยังกันคะวัดนี้
โอ้ส่วนหลายตายกับอ่าอีหลีเป็นวัดอยู่ใกล้ๆบ้าน

ค่ะ พาไปถวายสังฆทานโลดเนาะ
แม่นค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ไปโลดค่ะ
องค์อิ่มใจแล้วเนาะ จ้าโอ้ยดีดี
ปกติมามาวัดบ่อยบ่ค่ะ กา

แต่ว่าก็พยายามที่สิแบบสม่ำเสมอไหมคะ
ทำไมถึงชอบทำบุญคะอย่างเพราะอย่าง

เฮ็ดกับข้าวเพื่อถวายห่าลางเทื่อแบบ
แบบนี้ช่วงเวลาแบบนี้เราได้แบบอยู่กับสมาธิ
เคยเฮ็ดบุญแบบใหญ่ๆหยังคะ เออ

มีอยู่น่าจะปีก่อนๆที่คุณยายแบบ ว่า อา

ลูกหลานก็เลยเดี๋ยวว่า มาร่วมตัวกันมาโฮมนะคะ

มาซิงเกิลล่าสุดเป็นจั่งใสล่ะค่ะ

สั่งได้สั่งแล้วสั่งเนี่ยภาษาอีสานแปลว่าเกลียด

เนื้อหาของเพลงนี้บ่คะ

ที่แบบคบกับผู้ชายคนที่กำลังเว้าถึงนี่

วิตเจ้าปะค่ะ บ่ บ่แม่นนะ

เห็นบอกว่าอยากไปปล่อยป่า

ก็สิไปอีกวัดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่ค่ะ อ๋อ
ไปเลยไปเลยก็ได้ ไป สวย คือตายเด้อค่ะ
ซังแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อ้ายมาหล
มาตัวมาเฮ็ดกัน
คักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว
แต่สั่งบ่ได้อีหลี

แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลย
ถามพี่ตายดีกว่าค่ะสวยจังสิ

ค่ะ จริงๆคนจีบเยอะไหมคะ?

คือเราปิดกั้นตัวเองใช่ไหมไม่อยากมีแฟน จริงๆก็

แล้วอีกอย่างก็คือวันเวลามันมาเรื่อย

ไม่มีดวงเรื่องความรักอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
แต่มันถ้าถ้าตามความเชื่อหรือหรือวิจารณญาณของเรามันมัน

หมายถึงว่าถ้ามีอย่างที่ทุกคนเชื่อ
ถ้าแบบมีชื่อเสียงในวงการ
ก็ต้องแลกด้วยอะไร อันใดอัน นึง เลือก เอา อืม
ก็คิดว่ามันมีคนที่ให้กำลังใจ

คิดว่ามันก็ดีที่สุดอยู่แล้ววันนี้

ได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้ ก็มื้อนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจกันเนาะค่ะ แม่

วันนี้บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอบคุณคุณตายด้วยนะคะ
แล้วก็เราต้องลาไปแล้วค่ะอย่าลืมไปทำบุญนะคะ